นายแพทย์เจตศิระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ ใน เหตุผลประกอบหลักการ
ที่คณะรัฐมนตรีเสนอขอให้ที่ประชุมร่วมกัน
ของรัฐสภา เปิดอภิปรายทั่วไป นะครับ เพื่อรับฟังปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้า
ข้อแรก คือความเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบสองในประเทศ
มีสสหลายท่านที่อภิปราย บอกว่าก็มันยังไม่ได้เกิดการติดเชื้อจากการชุมนุมเลย
มันจะมีปัญหาอย่างใดนะครับรัฐบาลก็ไม่สมควรจะนำ
ไอ้ข้อเสนอนี้ใส่เข้ามาในหนึ่งในสามประเด็นนะครับ ผมคิดว่า
ท่านอาจจะลืมอ่านไปว่าในเอกสารบ่งว่า เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขเกรงว่าอาจเกิดโรคระบาดได้ง่าย
เพราะประชาชนขาดความระมัดระวัง
และการชุมนุมทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเป็นลักษณะแออัดประชิดตัว
ถ้ามีผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียวเข้าไปชุมนุมจะมีโอกาสแพร่เชื้อในวงกว้างสูงมาก
โดยเฉพาะถ้าเป็น super spreader เหมือนที่เคยเกิดในบ้านเรามาก่อนแล้ว
ท่านประธานครับวันนี้นะฮะข้อมูลจากเมื่อวานนี้ก็คือว่า
เมียนมาติดเชื้อวันเดียว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย
เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ราย ยอดติดเชื้อสะสม สี่หมื่นหกพันสองร้อย ราย
เสียชีวิตรวมสองร้อยสามสิบหกราย เอาที่มาเลเซียนะครับ
มาเลเซียเนี่ยคนอาจจะละเลยไป แต่ว่ามาเลเซียเนี่ยตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับ
ติดเชื้อ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ราย เสียชีวิต เจ็ด ราย
ท่านประธานครับ เมียนมากับมาเลเซียเนี่ยมีพรมแดน
ติดกับประเทศไทย มีช่องทางธรรมชาติที่ประชาชนเดินทางไปมาหาสู่กัน มากมาย
มีการจับกลุ่มด้วยความฝ่ายมั่นคงเนี่ยกับประชาชนที่เดินทางเข้าออกรวมถึงแรงงาน
เนี่ย หลายครั้ง มันง่ายต่อการที่จะ มีผู้หลง จากการที่ข้ามพรมแดนมาแล้วเข้ามาอยู่ใน การชุมนุม
นะครับหรือผู้ที่สัมผัส ผู้ที่ข้ามมาก็เข้าไปชุมนุม แล้วก็เกิดการแพร่ระบาด
คือเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขกลัวมากนะครับเพราะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คงจะต้องฝากไปถึง ประชาชน ที่เข้าชุมนุมในคณะราษฎรนั้นนะ
ว่าไอ้สิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเคยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จ ในการป้องกันและต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
ซึ่งจะทำให้ต่างชาติเนี่ยเชื่อมั่น ในระบบสาธารณสุข แล้วก็เข้ามา รักษาพยาบาล เข้ามาใช้ระบบสาธารณสุขของบ้านเรา
แล้วก็เราอาจจะลงทุนในด้านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสาธารณสุข
ถ้าหากว่าสถานการณ์ของการชุมนุมยังยืดเยื้อ ต่อเนื่อง เราจะเสียโอกาสให้กับประเทศคู่แข่งเพื่อนบ้าน
อันนี้เป็นข้อที่คงจะต้องฝากถึงประชาชนที่ชุมนุมไว้
เป็นสถาบันที่ มีวัคซีนอยู่ในมือแล้วเนี่ยในขณะนี้มีเก้าตัว สองตัวกำลังทดลองในเฟสสาม
เรามีโอกาสที่นำวัคซีนมาผิดใช้ในประเทศและอาเซียนได้
เพราะว่าอันเนี้ยบริษัทเนี่ย เป็นการจัดตั้งขึ้นด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งต้องประกาศคุณูปการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน
ว่า ในบริษัทเนี่ย

ข้อเรียกร้องที่ให้นายกรัฐมนตรีลาออก
เป็นประเด็นที่มีการอภิปรายมากมายในสภา

นายกให้นายกลาออกเนี่ยลาออกด้วยความผิดใด
เพราะว่าถ้าหากว่าเราย้อนดูประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ย
นายกรัฐมนตรีที่ลาออกเนี่ยมีเพียงท่านเดียว
คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ลาออกเพราะว่าการประกาศลอยตัวค่าเงินบาท
ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง
เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
ครับคุณหมอครับระวังนิดนะครับ
อย่าไปเอ่ยถึงท่านเดี๋ยวท่านไม่มีโอกาสชี้แจงครับ
ครับ ส่วนทางท่าน นายกยิ่งลักษณ์
ก็ต้องบอกชื่อนะครับท่านประธานขออนุญาตผมก็
ผมก็พูดแค่นี้นะฮะ ท่านยุบสภาครับ ตอนนั้นนะฮะ ด้วยปัญหา
เรื่องทุจริตจำนำข้าวหลายแสนล้านบาทและกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย เมื่อ
แล้วผมคิดว่าถ้าหากว่าท่านลาออก
มันจะเกิดบรรทัศน์ต่อเนื่องไปว่า
กดดันชุมนุมแล้วก็ต้องลาออก
ไปตามความต้องการของม็อบที่มาชุมนุม
ผมคิดว่าบรรทัศน์บรรทัศน์นี้จะเกิดขึ้น
สำหรับนายกคนต่อไปที่จะเกิดขึ้น

อีกข้อหนึ่งคือว่าจบไหมถ้าหากท่านลาออก
สมาชิกในที่นี้หลายท่านก็อภิปรายว่าไม่จบนะครับ
เพราะว่าความต้องการของม็อบ ไม่ได้ต้องการแค่ให้ท่านลาออก ไม่ต้อง

ก็เพื่อต้องการไปกระทบหมวดหนึ่งหมวดสองที่สำคัญของชาติบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าลาออกแล้วจะจะจบนะครับ

ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกไม่ได้โดยเด็ดขาด

โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีผู้จาบจ้วงเกินเลยสถาบันเหมือนในขณะนี้
เพราะว่า ท่านประยุทธ์เป็นตัวเลือกเพียงตัวเดียว
ที่เหมาะสมที่สุดในการปกป้องสถาบัน

เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เข้มแข็ง และจงรักภักดีต่อสถาบันที่สุด

ผ่านไปถึง ข้อสังเกตในเรื่องของประเด็นการปฏิรูปสถาบัน
ประเด็นนี้ผมเชื่อว่าจะถูกต่อต้านโดยประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ซึ่งขณะนี้เริ่มทยอยออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันกันแล้ว

ในเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ย
เสียใจเจ็บปวดและเศร้าใจ

ตลอดคู่ชาติไทยตั้งแต่บุพกษัตริย์

ผมคิดว่าในกรณีเหล่านี้เนี่ย รัฐบาลจะต้องตระหนักว่า
การที่มีประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งออกมาแสดงพลังเนี่ย
อาจจะเสี่ยงต่อเกิดการปะทะแล้วการปะทะนั้นเนี่ย
ก็จะนำไปสู่ การ สงครามกลางเมือง
แล้วจะบรรลุสิ่งที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะจากฝรั่งเศสญี่ปุ่น
หรือแม้กระทั่งดูไบต้องการ
เรื่องอย่างนี้ก็ต้องฝากถึงทางรัฐบาลที่ต้องระวัง
ผมมีข้อสังเกตผมมีข้อที่อยากเสนอแนะทางรัฐบาลดังนี้นะครับ
ข้อแรกตั้งคณะกรรมการจากทุกภาคส่วนภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
พูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันเพราะว่าหลายประเด็น
มันไม่สามารถพูดคุยในห้องใหญ่ในห้องประชุมนี้ได้นะครับ
ก็คงจะต้องอาศัยการพูดคุยกันใน ห้องประชุมของคณะกรรมการนั้น
ซึ่ง องค์ประกอบของคณะกรรมการก็จะต้องประกอบด้วยผู้แทนจาก
คอรมอสสสวทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านรวมทั้งนักวิชาการ
และที่ทิ้งไม่ได้ก็คือตัวแทนของแก่นำผู้ชุมนุม
อันนี้ผมคิดว่าข้อเสนอนี้เป็นส่วนที่เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเพื่อนสมาชิกหลายท่าน
ที่ได้อภิปรายไปแล้วนะครับ
ข้อที่ข้อถัดมาคือรัฐบาลเนี่ยฝากทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ
ท่านต้องเรียกทูตของประเทศที่มีแกนนำนะครับ
ที่อยู่ในประเทศที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยเข้ามาพบนะฮะเพื่อให้หยุดการกระทำ
โดยอาศัยการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
คือเรียกเข้ามาคุยเฉยมันคงไม่ได้อะครับ
แต่ว่าเขามีอิทธิพล ต่อการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาอย่างมาก
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ได้เรียกเข้ามาคุยพูดคุย
มันก็ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ยังแสดง
เขาก็ยังมีอิทธิพลก็ส่งข้อมูลข้อต่าง
ผ่านโซเชียลมีเดียมาถึงผู้ชุมนุม
ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น
ท่านต้องเพิ่มมาตรการการกดดันสื่อข้ามชาติ
ตามที่ท่านแถลงนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวที่บิดเบือน
ผมคิดว่าท่านอาจจะต้องประกาศว่า ในเว็บเพจไหนที่มันมีข่าวที่บิดเบือน
แล้วอาจจะต้องแก้ข่าวแล้วก็ต้อง เผยแพร่ให้ประชาชนทราบในเรื่องนี้
เพราะว่ามันมีหลายเว็บเพจที่บิดเบือนข่าวอย่างมากนะครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันก็อยู่ในวิสัยที่ท่านทำได้นอกเหนือจากที่ท่านพูดมาแล้วนะครับ
ในส่วนของ ในส่วนของการประชุมการชุมนุมของแกนนำเนี่ยผมคิดว่านอกจาก นักเรียนนักศึกษา
ซึ่งเป็นพลังบริสุทธิ์แล้วเนี่ยยังมีผู้ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ยังมีผู้ที่ต้องการ อำนาจ ทางการเมือง
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยเขาก็มีส่วนที่จะเข้าไปหนุนการชุมนุมของนักศึกษา
ซึ่งมาการซึ่งมาชุมนุมด้วยพลังบริสุทธิ์ต่าง
ต่างเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้สถานการณ์ของการชุมนุมเนี่ยแพร่ขยายออกไปนะครับ
ถ้าหากว่ารัฐบาลใช้ความรุนแรงใช้มาตรการที่รุนแรง
หรือใช้มาตรการที่ ทำให้ ทางผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถที่เผยแพร่กระจายออกไป
ว่ารัฐบาลใช้ความรุนแรงใช้สิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ด้วยการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้การชุมนุมเนี่ยขยายตัวออกไป
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องใช้ในเรื่องของคณะกรรมการ
ลงมาในการช่วยแก้ไขปัญหาสุดท้ายครับท่านประธาน
ผมคิดว่าในเรื่องของ การจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์
แบบเดียวที่ท่านนายกจัดตั้งศูนย์โควิดเนี่ย
ในการประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆทั้งแก้ข่าวที่บิดเบือน
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวที่แท้จริง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางที่เป็นประโยชน์ให้ประชาชนที่อยู่อ่า
ไม่สามารถติดตามหรือไม่มีความสามารถที่จะติดตามสื่อโซเชียลมีเดียได้เนี่ย
เขาติดตามข่าวจากศูนย์นี้เหมือนกับที่ท่านนายกประสบความสำเร็จจากการจัดตั้งศูนย์โควิดมาแล้ว
ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีหนึ่งที่เกิดประโยชน์นะครับ
สุดท้ายในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูลผมคิดว่าก็ปล่อยให้กลไกมันทำต่อไป
แล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็น ในการที่ทำประชามติ ของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
มันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะแก้ไข ม็อบที่ชุมนุมกันอยู่ในขณะนี้
ซึ่งถ้าหากว่าผลประชามติออกมาเป็นอย่างไร
ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนที่ชุมนุมยอมรับได้
เพราะว่ามันเป็นความต้องการของประชาชนที่จำนวนมาก
เป็นความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ที่แท้จริงครับขอบคุณครับ